รายนี้เจ็บใจมากนะแต่จะเล่าให้ฟังที่จังหวัดขอนแก่นก่อน
เนี่ยค่ะหลายคนติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้าน

ครับปรากฏว่าเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเลยค่ะ

เพื่อจะให้ใครที่พบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
คนที่เอามาโพสต์ก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละค่ะ

เป็นคนร้ายรูปร่างผอมหน่อย
สวมหมวกลายพรางทหารสูงประมาณ

เขาเหลือบเห็นกล้องวงจรปิด

แล้วก็เอ้ยเจอกล้องวงจรปิด
จังหวะนั้นแหละกล้องก็เลยจับภาพใบหน้าเอาไว้ได้ไง

ที่ตำบล ลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ

หมู่บ้านแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เห็นชัดเลยเห็นไหมปีนเข้ามาเนี่ย
แล้วก็เดินวนไปวนมาเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุ
เขาและภรรยาไปหาลูกสาวที่ตัวเมืองไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายนแล้ว
แต่ก็พยายามดูแลบ้านผ่านกล้องมือถือที่ติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านตลอดนะคะ
ก็ไม่มีอะไรจนกระทั่งเช้าวันที่สิบสองจะกลับบ้านอยู่แล้วค่ะ
อีกแค่ห้ากิโลเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วลูกสาวที่อยู่ในตัวเมืองอะ
โทรมาหาบอกพ่อพ่อเห็นภาพในกล้องวงจรปิดมีคนร้ายงัดบ้าน
รีบขับไปดูเลยค่ะคิดว่าคนร้ายน่าจะมากันสองคน
คนนึงดูต้นทางอีกคนนึงค่อยเข้ามาในบ้านก็เลย
หนีรอดไปได้แบบเฉียดฉิวแต่ก็อย่างที่บอกนี่
จับภาพได้ชัดเจนนะคะไม่ได้มีการปิดบังใบหน้าอะไรเลย
พอตรวจสอบอย่างละเอียดที่บ้านปรากฏว่าประตูด้านหลังถูกคนร้ายตัดกุญแจ
และเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินคนร้ายได้เงินจากกระปุกออมสิน
ซึ่งเป็นเงินที่เตรียมไว้ทอนลูกค้าแล้วก็เตรียมทำบุญเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมื่นบาทโชคดีที่เขาเอาสิ่งของมีค่าติดตัวออกไปด้วย
ตอนไปหาลูกสาวคนร้ายก็เลยไม่ได้ได้อะไรไปมากกว่านั้น
ให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี ทีนี้มาดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย
เหตุเนี้ยเจ็บใจจริงๆตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุลักษัพในบ้านที่อยู่ในซอยบ้านสวนจันทร์ตำบลปากพูนอำเภอเมืองค่ะ
ไปถึงก็เจอนายบันเลงแทรกโค้วัยสี่สิบหกปีเจ้าของบ้านยืนรอด้วยความตกใจระคนโมโหคนร้าย
พาเจ้าหน้าที่สำรวจทรัพย์สินในบ้านมีกระปุกออมสินที่ข้างในมีเงินเกือบ หนึ่งพัน บาท
กุญแจรถจักรยานยนต์วิทยุสื่อสารของตำรวจหายไปในที่เกิดเหตุมีนาฬิกาข้อมือคนร้ายตกอยู่ด้วยนะคะ
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนายบันเลงบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ทำงานเป็นอาสาสมัครตำรวจจราจรด้วย เขาเชื่อเลยว่าคนร้ายชื่อดำ
เป็นนายดำอายุสี่สิบห้าปีแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพื่อนรักเขาเอง ครับ
เป็นเพื่อนรักที่เขาเคยให้การช่วยเหลือคือให้มาอยู่ในบ้าน
เพราะสงสารที่นายดำโดนไล่ออกจากงานค่ะแถมนายดำยังเคยถูกจับคดียาเสพติดอีก
ก็มีเขานี่แหละเป็นคนช่วยหาเงินประกันตัวออกมาแล้วยังให้มาอยู่ที่บ้าน
ทางนายบันเลงก็เลยบอกไม่ไหวแล้วงั้นออกจากบ้านไปเถอะ
คือมันก็มาสร้างความเดือดร้อนให้เขาถูกไหม

แล้วทีนี้ช่วงที่เขาไม่อยู่บ้าน
นายดำนี่แหละคงย้อนกลับเข้ามางัดประตูบ้านแล้วก็ขโมยของไป

ช่วยตามตัวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดรายนี้มาดำเนินคดีให้หน่อย